กันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนัน
พิสิทธิ์มหันนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวาน
นี้พาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของทะเล

สวยงามไม่แพ้กันนะครับเป็นทะเลที่อย่างที่เห็นในภาพนี้แหละครับ
มีน้ำเป็นสีชมพูครับทะเลที่ว่านี้อยู่ที่ไหน
ทำไมจึงมีน้ำเป็นสีชมพูแบบนี้มาฟังรายละเอียดกันหน่อยนะครับ
ที่เห็นเป็นสีชมพูแบบนี้เนี่ยนะครับทะเลแห่งนี้อยู่ที่ประเทศเม็กซิโกนะครับ
อยู่ในรัฐยูกาตัง สีชมพูที่เห็นเนี่ยนะครับ
เกิดจากการที่มีแพลงต้อนสีแดงมีกุ้งทะเลรวมไปถึงแบคทีเรียอาศัยอยู่ในน้ำ
อกจากนี้เองมีความเข้มข้นของเกลือค่อนข้างสูงนะครับ
จึงทำให้กลายเป็นสีชมพูสวยงามแบบนี้แหละครับ
จึงทำให้ทะเลสาปแห่งนี้ถือว่าเป็นหนึ่งพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดที่จะไปชมสักครั้งหนึ่งในชีวิต
นอกจากพื้นที่ทะเลแห่งนี้จะมีสีชมพูแล้ว
แต่ละจุดบนโลกของเราครับก็มีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
ว่าจะเป็นที่ประเทศออสเตรเลียครับที่ทะเลสาบเล็กคิวเลอร์
รวมไปถึงประเทศเซเนกอลนะครับทะเลสาบแรปบา
ใครมีโอกาสไปที่ไหนก็ไปเก็บภาพความสวยงามมาชมกันได้นะครับ
นี่คือความสวยงามที่มาฝากในเช้าวันนี้
แต่หนึ่งเรื่องที่ต้องเตือนกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยตอนล่างประเทศไทย
ตอนนี้มรสุมกำลังแรงเลยทีเดียวใครจะไปทะเลไทยเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันครับตอนนี้มีการประกาศเตือนนะครับ
คลื่นค่อนข้างสูงนะครับประมาณสองเมตรจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากตอนนี้เอง
รสุมฤดูฝนนั้นมีกำลังเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็นกำลังปานกลาง
ที่เป็นปลานกลางแบบนี้เพราะว่ามรสุมดังกล่าวครับ
เหนียวนำแล้วก็ดูดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมหนึ่งนะครับ
ซึ่งมีการก่อตัวขึ้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยแถวบริเวณอ่าวตังเกีย
ความกดอากาศต่ำนี้เองเนี่ยนะครับมีลักษณะการดูดเอากระแสลมเข้าสู่จุดศูนย์กลางนะครับ
จึงทำให้มีการดูดเอาทั้งความชื้นดูดเอาทั้งกลุ่มฝนเข้าสู่จุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ด้วย
ทำให้ภาพรวมทั่วไทยนะครับตั้งแต่บริเวณทางตอนบนไล่จนมาถึงตอนล่างนั้น
ฝนนั้นจะเพิ่มขึ้นกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามาดูกันหน่อยนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ลักษณะการเกิดฝนในพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับ
จะสังเกตว่าวันนี้เองเนี่ยนะครับจุดที่อาจจะต้องระวังเรื่องของฝนหน่อยก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
อีสานฝั่งตะวันออกภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคเหนือตอนบนนะครับ
คำนวณต่อไปวันพรุ่งนี้นะครับพบว่ากลุ่มฝนยังคงหลงเหลืออยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคกลางลดลงนะครับภาคตะวันออกมีเล็กน้อยนอกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันก็มีฝนตกเป็นระยะระยะนะครับคำนวณต่อไปดูวันพฤหัสบดีครับกลุ่มฝนนั้นเริ่มแผ่มาตกแถวๆบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับปกคลุมพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวรวมไปถึงพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคกลางตอนล่างแล้วก็ในบริเวณพื้น

رمضان ليتك دوما قريب.